วันพรุ่งนี้จะมีการประชุมของพักชาติไทยพัฒนานะครับ
เพื่อเลือกหัวหน้าแล้วก็คณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่นะครับ
สิ่งที่น่าจับตาก็คือเรื่องการเข้ามาอยู่พักการเมืองนี้
ของตระกูลสะสมทรัพย์ตระกูลนักการเมืองดังจากจังหวัดนครปฐม
รวมถึงเรื่องของชื่อของหัวหน้าพักคนใหม่ด้วยนะครับ

ตระกูลสะสมทรัพย์เจ้าของฐานเสียงในจังหวัดนครปฐม
ประกาศจับมือกับพักชาติไทยพัฒนาสู้ศึกเลือกตั้ง
ย้ายจากบ้านหลังใหญ่ใต้ร่มเงาตระกูลชินวัฒน์
นับตั้งแต่พรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยสวน
กระแสพลังดูดที่ถูกฟันธงว่าจะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองของพรรคพลังประชารัฐ
คู่กับสี่พี่น้องตระกูลสะสมทรัพย์
ระหว่างเดินสายพบนักการเมืองที่สนามกอล์ฟจังหวัดนครปฐมช่วงปลายปีที่ผ่านมา
พลิกความคาดหมายที่ค่อนข้างมีความชัดเจนเช่นกันว่า
จะเข้าร่วมหัวจมท้ายกับพักภูมิใจไทย
ตามคำเชื้อเชิญของอนุทินชาญวิรากูลและเนวินชิดชอบ
แต่สุดท้ายไร้เงาตระกูลดังในวันประชุมใหญ่เปิดตัวกรรมการบริหารพรรค
ซึ่งเหตุผลหลักที่ทำให้ตระกูลสะสมทรัพย์
ตัดสินใจเทใจให้กับพักชาติไทยพัฒนาในวินาทีสุดท้าย
น่าจะเป็นเพราะหากเลือกไปทางพลังประชารัฐ
ซึ่งอยู่คั่วตรงข้ามกับนายใหญ่
นอกจากต้องเจอกับข้อคอรหาสนับสนุนการสืบทอดอำนาจแล้ว
ต้องกลายเป็นศัตรูกับตระกูลชินวัฒน์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
แต่หากหันซ้ายเลือกพักภูมิใจไทยที่มีหลายกลุ่มกวน
แน่นอนว่าการต่อรองอำนาจย่อมถูกลดทอนลง
ปักทงรบร่วมกับพักชาติไทยพัฒนา
จึงเป็นผลบวกที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่มสะสมทรัพย์
ในสถานการณ์ที่พักนี้กำลังเพลี่ยงพล้ำ
หลังขาดเสาหลักอย่างนายบรรหารศิลปอาชา
เป็นเหตุให้แก่นำพักชาติไทยพัฒนา
ต้องรีบปรับกระบวนทัพก่อนวันประชุมใหญ่เพียงไม่ถึงสัปดาห์
ลี่ยนตัวผู้นำจากเดิมที่วางตัวนายวราวุธมาเป็นนางสาวกัญจนาศิลปอาชาพี่สาว
ให้นายประพัทธโพธสุทนมาเป็นเลขาธิการพัก
และเปิดทางให้กลุ่มสะสมทรัพย์อยู่ในคณะกรรมการบริหารพัก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน